ปกติแล้วเนี่ยเรามักจะเห็นคนชอบเรียนแบบสัตว์เลี้ยง
เพราะว่าเราเห็นว่ามันทำอะไรตลกน่ารักดี
แล้วก็ลองเรียนแบบดูแต่คราวนี้
สัตว์เลี้ยงเรียนแบบเจ้าของคุณผู้ชมเป็นสุนัขพันธ์เกรฮาว
เรียนแบบทุกท่วงท่าจนสักพักดูไปดูมาเอ๊ะ
หน้าเหมือนกันเข้าไปทุกทีแล้วให้คุณผู้ชมไปดูดีกว่าว่าเหมือนจริงหรือเปล่า
คือเจ้าของยังอดขำไม่ได้ว่าเป็นอะไรอะสั่งก็ไม่ได้สั่ง

รู้ด้วยนะว่าอ้าปากค้างนานไม่นานแค่ไหน
นี่เป็นสุนัขพันธุ์เกรฮาวนะคะ น่าจะเป็นอิตาเลียนเกรฮาวดูจากขนาดไซส์แล้วนะ
ปกติแล้วเนี่ยเขาก็บอกว่าอุ๊ยทำไมสุนัขฉลาดจัง
ไม่ได้สั่งไม่ได้พูดอะไรสักคำนึงทำไมเรียนแบบได้ดูสิ
แค่เจ้าของอ้าปากก็อ้าปากตามในจังหวะที่พร้อมกันเลย
ใช่ค่ะซึ่งเรื่องนี้เนี่ยนักวิจัยจากมหาวิทยาลัยเวียนนาเขาก็สรุปเอาไว้บอกว่า
ถ้าเราเล่นกับสัตว์เลี้ยงเล่นกับสุนัขบ่อยแบบนี้อยู่ร่วมกันเป็นประจำแบบนี้
จะส่งผลให้เกิดพฤติกรรมการเรียนแบบขึ้น
คือเขาจะเรียนแบบเราเองเพราะว่าสุนัขก็ต้องการแสดงออกถึงการมีอารมณ์ร่วมกับมนุษย์
อันนี้ฉันคอนเฟิร์มนะเพราะว่าปกติที่บ้านเลี้ยงสุนัข
คนนอนบนหมอนใช่ไหมคุณเข็มสอนคือเราก็หนุนหมอนนอน
สุนัขดิฉันปกติถ้าเป็นสุนัขทั่วไปเขาก็นอนกันปกติแบบนอนหมอบอะ
สุนัขที่ฉันต้องนอนนอนหัวสูงคือต้องมีอะไรหนุนหัว
คือถ้าคือมีหมอนให้เขาเขาก็จะนอนหมอน หรือบางทีถ้าไม่มีหมอนให้ก็จะต้องไปหาที่นอนที่หัวสูงกว่าตัว
แล้วนอนตะแคงข้าง เคยมีคืนนึงตื่นมาแล้วเห็นเอ๊ะทำไมมีขนยาวๆอยู่ตรงหน้า

เขาว่ากันว่าสุนัขกับเจ้าของเนี่ยจะมีอะไรคล้ายกันแม้กระทั่งหน้าตาจะคล้ายกันไป ใน ที่สุดเออมี คน
มีคนบอกเหมือนกันว่า ดิฉันหน้าเหมือนสุนัขที่เลี้ยงเข้าไปทุก วันแล้ว มีไหมจริงหรือ เปล่า
คุณผู้ชมลองเข้าไปดูในไอจีได้หลายคนพูด

เขาบอกว่าดิฉันหน้าเหมือนหน้าเหมือนสุนัขที่ตัวเองเลี้ยง
บางทีแบบสงสัยเอียงคออะไรอย่างนี้เหมือนเลี้ยงพันชิ
อาจจะเป็นเพราะว่าเวลาเราจะเลือกสุนัขมาเลี้ยงเนี่ย
เราจะเลือกสิ่งที่คล้ายเราหรือเปล่า

แต่ตอนเล็กมันก็ไม่ได้หน้าตาขายเราเนอะ
อยู่กันไปนี่ไงก็เหมือนคู่นี้ไงอยู่ไป
ก็คล้ายกันไปเองเพราะว่าเริ่มเรียนแบบกันไปมา

บางทีเราอาจจะเรียนแบบเขาโดยไม่รู้ตัวเหมือนกันนะ

ก็เป็นคลิปน่ารักให้มาดูกันในช่วงนี้นะคะ